มีทั้งการตรวจสอบเรื่องการถือครองที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ของนางสาวปรินาไกรคุบนะครับ
รวมทั้งกรณีการถือครองหุ้นสื่อของหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ซึ่งสารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัย ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
กรณีที่กกตไม่มีการไต่สวนพยานคดีถือครองหุ้นบริษัทวีลักซ์มี
ก่อนส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล

แสดงให้เห็นว่ามีความพยายามเร่งรัดคดี
ทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของนายธนทร
โดยสารนัดว่าจะรับหรือแก้ฟ้อง
วันที่สามธันวาคมเวลาเก้านาฬิกา
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ขออย่าไปเดาคำวินิจฉัยของสารล่วงหน้า
หากคำพิพากษาของศาลออกมาในทางลบ
ให้พ้นจากความเป็นสสก็ต้องพ้น

ก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้
จะหารือเกี่ยวกับการออกพระราชกิจสดีกา
แทนนายนวัดต่อเจริญสุขพักเพื่อไทย
เพื่อให้กรกตกำหนดวันเปิดรับสมัคร

ด้านนายอนุสรเอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทย
ระบุพักมีความมั่นใจอย่างเต็มที่
ทั้งเรื่องของตัวบุคคล พื้นที่
และเหตุผลที่จะทำให้พักเพื่อไทยมีความได้เปรียบ

ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ขณะที่นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
มั่นใจมาตรการชิมช็อปใช้ที่ออกไป
มีส่วนช่วยทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้น
แต่ยังไม่เห็นผลในไตรมาสที่สาม
ประเด็นสำคัญทุกฝ่ายต้องสร้างความเชื่อมั่น
ต่อเศรษฐกิจไทยที่ขณะนี้มีนักลงทุนต่างชาติ
ให้ความสนใจเข้ามาลงทุน
หากทุกคนพูดแต่เพียงว่าเศรษฐกิจย่ำแย่
จะยิ่งทำให้ความรู้สึกโดยรวมไม่ดี
อาจส่งผลกระทบต่อการลงทุน
นายวรวิสุขบุญเลขาธิการปปชเปิดเผย
ว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้

จะลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี
เพื่อตรวจสอบรายการทรัพย์สินของนางสาวปรินาไกรคุป
สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ที่แจ้งรายการถือครองที่ดินพบท.
สปกและที่ดินรายการต่างๆ

เช่นฟาร์มวัวฟาร์มไก่
ว่าข้อมูลที่ยื่นเป็นเอกสารกับพื้นที่จริงสอดคล้องกันหรือไม่
เพื่อนำไปเป็นฐานข้อมูลเปรียบเทียบอีกครั้ง
ตอนพ้นจากตำแหน่งว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ
ร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
อันนี้ก็ได้มีการก็เรียกว่ามีการประสานงานกันแล้วนะ

ห้า หรือว่าสปกรตรงนี้เราต้องไป ยังไงแค่ไหน

แต่ว่าเรื่องของการได้มาอะไรต่างเนี่ยนะครับ

การได้มาโดยชอบหรือไม่ชอบนะเป็นการออก
เอกสารสิทธิ์ต่างๆน่าจะเป็นหน้าที่ของหน่วยหน่วยงานอื่น
ที่ที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่าของปปชนั้น อย่างที่เรียนพวกเราไปแล้วนะฮะ

เมื่อมีคนยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินมา
เราก็ตรวจสอบความถูกต้องและความมีอยู่จริง

ตอนเข้ารับตำแหน่งตรวจไว้เพื่อเป็นฐาน
ว่าตอนเขารับตำแหน่งเนี่ยมีอะไรเปล่า

นางสาวปรินาได้เข้าไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพื่อพบนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ท่ามกลางกระแสข่าวว่านางสาวปรินา
หาทางออกในเรื่องที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ด้วยการขอเช่าที่ดินสอปกรตามเงื่อนไขกฎหมายสปก.
ที่เปิดช่องไว้ให้กับกิจการเกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรม
รายละไม่เกินห้าสิบไร่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน